ให้ฉันตายก่อนได้ไหม
ก่อนคุณเปลี่ยนใจ
ไปรัก คนอื่น
ชีวิตฉันก็คงไม่ยาว
ไม่ยั่งไม่ยืน
เมื่อรักเคยชื่น
กลับมาชอกช้
สำหรับเพลง

สองหมื่นบาท คุณบรีส

ทุกความสำเร็จยิ่งใหญ่เสมอ
และนี่ก็เป็นจุดยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณวิทย์และคุณอันค่ะ
ตอนนี้ร้องได้รับแล้วสองหมื่น สองหมื่นบาท
รักสันติดวงสว่างคุณบรีสถ้าคุณไม่เปิดตัวช่วยร้องผิด
ได้หนึ่งคำคุณร้องผิดเลยเมื่อกี้นี้ เกมจบตกรอบกลับบ้านเลย ค่ะ คุณร้องผิดหนึ่งคำ ดูหรือใครก่อนเคยสัญญาไม่น่าลืม

บอกผิดนะคะ พี่อัน ร้องได้แล้วนะ

ตัวช่วยเปิดหมดเลยอะไม่เหลือเลยสักตัวนึง
ไม่งี้ต้องให้รางวัลหน่อยไหมเนี่ย
ต้องให้รางวัลโอ๊ย
ชอบชอบโชว์มา

ตอนนี้เงินก็ได้แล้วกำลังใจก็ได้แล้ว

ก็ต้องใช้ความสามารถของคุณบริสล้วน
มีโอกาสหยุดและมีโอกาสสู้
สองอย่างตอนนี้มีสองอย่างเท่านั้นเองนะครับตอนนี้มีอยู่แล้วแน่สองหมื่นบาท
เพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาทถ้าพร้อมอินโทร มาเลยครับ
ถึงกับส่ายหน้าเลยคุณบริส ส่ายหน้านี่คือโอเคหรือว่าไม่ไหว
มีเนื้อ อีสานด้วย เนื้อ

ร้องได้แต่ว่าเนื้อเราไม่มั่นใจ

ถ้าคุณบรีสตัดสินใจหยุด

เหลือครึ่งเดียวหนึ่งหมื่นบาท

คุณบี๊ดจะสู้

หยุดค่ะ

เกมยุติลงทันทีค่ะ
คุณบรีสร้องได้ไปสองเพลง

คุณบีสวันนี้นะคะ
ถึงจะทำไม่ได้ตามเป้า
แต่ก็ได้เงินติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง
แล้วก็ทำได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะ
ใช้ตัวช่วยจนที่มีอยู่จนหมดเลย

สมัครมานานมากเลยครับ

ค่ะ คู่รักต่างวัยอย่างนี้ผู้หญิง มีแฟนอายุน้อย

เอ้ยมีเมียแก่อะไรอย่างนี้
ก็ให้รู้ไว้ว่าถึงผมจะมีแฟนที่อายุมากกว่า
แต่ความรักผมก็ไม่ได้น้อยลงไปกว่าอายุเขานะครับ

ระยะเวลาจะตอบโจทย์ทุกอย่างในชีวิตคู่ของเรา

ว่าชีวิตคู่ของเราเป็นอย่างไร

แต่ถ้าหัวใจเป็นดวงเดียวกันหัวใจตรงกัน
มันก็ทำให้จะครองชีวิตคู่ต่อไปได้นะครับ
ก็ต้องขอบคุณคุณอันกับคุณบลีสนะครับ
มาทำให้พวกเราได้เห็นว่าความรักเนี่ยมันเป็นไปได้ทุกรูปแบบ
มันไม่มีรูปแบบตายตัวนะครับ
ขอให้รักกันจริงรักกันนาน
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณบรีสนะครับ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

นี้ที่แบบว่า เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะ บางทีมัน มันหายากอะครับ ก็เรารักเขาอะเนาะ วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอให้ความรักนะคะอบอวลอยู่ในใจ

สิบเปอร์เซ็นต์